คุณผู้ชมคะเรื่องตัวเลขยังไม่หมดแต่เรามาพูดเรื่องของโหราศาสตร์กันบ้างดีกว่า
อย่างที่ทราบกันดีนะว่าดาวเกรดเนี่ยเขาเพิ่งจะย้ายไปเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมา
หลายคนเขามีความเชื่อนะคะว่าถ้าเกิดว่าดาวเกรดย้ายเนี่ยมันจะเกิดความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะมีการเสริมบุญบารมีใหญ่เกิดขึ้นคุณผู้ชม
รวมไปถึงสองหนุ่มนิกคุณาทิพย์แล้วก็บิวกิติพัฒน์
คู่นี้เนี่ยเขาซี้กันมาตั้งแต่เล่นหนังเรื่องมหกทับห้าปากหมาท้าผีจำได้ใช่ไหม

ถูกต้องค่ะแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังซี้กันอยู่แล้วก็พากันมูเตลูด้วย
ล่าสุดค่ะทั้งคู่เนี่ยพากันไปที่วัดไผ่แขกเข้านามัศกาลเจ้าอาวาส
พร้อมกับให้ท่านลงนะฝ่ามือดวงมหาเศรษฐี

มันมีเรื่องราวตัวเลขด้วย

เลขของฝ่ามือนี้คุณผู้ชมดูนะ

คือเป็นเลขไทยดูคล้ายกับเลข
หกสองห้า อ่าพี่แจ๊คเห็นเป็นเลขนี้ใช่ไหม
ส่วนบิวเนี่ยมองเห็นเป็นเลข๖
แปดเนี่ยคุณผู้ชมดูเห็นป่ะ

ไปที่แผงลอตเตอรี่เลยจ้า

ใช่ค่ะได้เลขหกสองห้าตรงกับฝ่ามือของนิดพอดิบพอดีค่ะ
มูเตลูกันไปแล้วได้เลขกันไปแล้ว
ทั้งนิกแล้วก็บิวเนี่ยเขาบอกกับทีมข่าวของเรานะว่า
เร็วนี้เนี่ยนะทั้งคู่เนี่ยจะมีธุรกิจเปิดร้านเครื่องดื่มร่วมกัน
ก็เลยขอให้การเดินทางมาทำบุญมามูเตลูในครั้งนี้เนี่ย
จะช่วยหนุนนำให้ธุรกิจของเขาดียิ่งขึ้นไป
แล้วก็การมาเจอมือครั้งนี้เนี่ยเป็นการมาเจิมซ้ำนะ

ซึ่งเจอมาแล้วประมาณ ห้าถึงหก ปี
ตอนนั้นเนี่ยหลังจากเจิมเสร็จปุ๊บอุ้ยกราฟ
ชีวิตดีขึ้นการงานดีขึ้นตามลำดับเลยคุณผู้ชม

ช่วงนั้นก็แบบ ดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเลยช่วงนั้นอะ

รู้เว้ยธุรกิจร่วมกันฮะยังไงฝากติดตามด้วย

ซึ่งตอนนี้หนุ่มนิกเนี่ยเขามีผลงานภาพยนตร์
ส่วนนุ่มบิวเองเห็นแบบนี้

บันเทิงไทยรัฐก็รอติดตามความปังของทั้งคู่นะคะ
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าถ้าเกิดว่าธุรกิจเขาปังเขาดังจริงเนี่ย
เราต้องตามแล้วนะเออต้องตามเขาไปแบบอย่างนี้บ้างแล้วนะ
ลงนักเศรษฐีที่มือคนดังเขาไปทำกันเยอะ
แต่ตอนนี้ตามเลขเขาก่อนนะคะหกสองห้า